สแกนเข้ามานะครับวันนี้มาคุยกันหน่อยคุณผู้ชมแน่นอนสิ่งที่สังคมจับตามองก็คือเรื่องของการเสียชีวิตของน้องเมยนะฮะนักเรียนเตรียมทหารภัคพงศ์คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรอยากให้แสดงเข้ามากันหน่อยแต่ว่าขอให้แบบว่าสามารถเผยแพร่ได้

ว่าเป็นเรื่องของการทำรงวินัยหรือว่าเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะฮะ

การเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักกระพงศ์หรือว่าน้องเมย์ครับ
รองศินาธิการกองบัญชาการกองทัพไทย
แถลงผลอย่างเป็นทางการเรื่องของการสอบสวน

ติดตามพร้อมกันกับคุณจริยาสิริสันพงศ

รายงานสดมาจากกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการของกองบัญชาการกองทัพไทย

การเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักกระพงศ์นั้น
ไม่ได้เกิดจากการถูกลงโทษหรือมีใครทำร้ายนะคะ
แต่เกิดจากปัญหาส่วนตัวด้านสุขภาพของนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์เอง
ฟังเสียงช่วงหนึ่งของการแถลงค่ะ
ผู้หนึ่งผู้ใดสั่งลงโทษหรือถูกทำร้ายร่างกาย
โดยที่พยานให้ข้อมูลสอดคล้องกันว่า
ตลอดทั้งวันเว้นช่วงที่เป็นลมบริเวณทางขึ้นกองแพทย์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด ตุลา
นักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์สามารถพูดและเดินได้
ตามปกติทุกอย่างเว้นแต่มีอาการเครียดสูง
ภายหลังจากโทรศัพท์พูดคุยกับทางผู้ปกครอง
และได้หมดสติไปเองต่อหน้าพยาน
ซึ่งล้วนเป็นเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งรุ่นเดียวกัน
จึงเชื่อได้ว่าในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมทั้งวัน
ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดลงโทษหรือทำร้ายร่างกายนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์

และในเหตุการณ์ที่สองนะครับ จากการที่มีการกล่าวถึงเรื่องการพบการฟกช้ำตามร่างกาย
จากการสอบผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ที่อาจเกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บและการเกิดการฟกช้ำ
ได้ความว่าในวันที่ สิบ ตุลา เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
นักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์เสร็จจากการเรียนพละศึกษาที่ชั้นสองอาคารกองพละศึกษา
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่กองรักษา
พบว่านักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์วิ่งผ่านลงไปบันได เพียงลำพัง
หลังจากเลิกเรียนก็กลับไปที่กองพันธุ์
แต่ได้ลื่นเสียหลักจากพื้นอาคารชั้นสองตกมายังชานพักบันได
ซึ่งมีบันไดจำนวน แปด ขั้น ความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นเสียงการแถลงข่าวของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
การเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญการ
หรือน้องเมย์นะคะที่มีการแถลงอย่างเป็นทางการหลังการสอบสวนค่ะ
โดยสรุปสาเหตุนะคะว่ามาจากการสอบปากคำพูดคุยกับนักเรียนเตรียมทหาร
ที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์
ครูผู้บังคับบัญชานะคะรวมถึงประกอบด้วยเหตุผลประวัติทางการแพทย์นะคะ
ซึ่งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะมีทั้งด้วยกัน สี่สิบสอง คนค่ะ
โดยในการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะได้ไล่เลียงลำดับเหตุการณ์ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่เสียชีวิต
ว่าน้องเมย์นะคะได้เข้ารักษาตัวที่ห้องพยาบาลจากอาการป่วย
ซึ่งสาเหตุนะคะเกิดจากความเครียดเป็นปัญหาที่พบบ่อยในนักเรียนเตรียมทหารในขณะนี้ค่ะ
โดยอาการนะคะก็จะมีอาการเกร็งชาสูญเสียความรู้สึก
พร้อมยืนยันนะคะว่าในการตรวจครั้งแรกไม่พบว่าน้องเมย์นะคะป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะ
และหากตรวจพบในภายหลังก็จะต้องพ้นสภาพการเป็นนักเรียนเตรียมทหารค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บซี่โครงที่ซี่ที่สี่ที่หักนะคะ
มีการเปิดเผยข้อมูลภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะน้องเมย์ได้ตกบันไดในวันที่สิบตุลาคม
ซึ่งในการแถลงข่าวก็คาดว่าอาจจะเกิดจากการเร่งรีบกลับเข้ากองพันธุ์
ไม่มีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดค่ะ
จึงสรุปได้นะคะว่าผลการเสียชีวิตไม่ปรากฏว่าถูกใครลงโทษหรือทำร้ายจนเสียชีวิต
และสามารถพูดคุยและเดินได้ตามปกติค่ะ
แต่ในวันดังกล่าวยอมรับว่ามีอาการเครียดค่ะ
ขณะนี้นะคะก็ยังเป็นบรรยากาศของการแถลงข่าวอยู่นะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวยังมีการซักถามในประเด็นต่างนะคะ
ทั้งเรื่องอาการส่วนตัวรวมถึงมีการเชิญผู้ปกครองมา
เพราะว่าในการแถลงข่าววันนี้ยังไม่มีการเชิญผู้ปกครองมานะคะ
ซึ่งจะมีการเชิญผู้ปกครองมาอีกครั้ง
เพื่อชี้แจงผลการสอบสวนนี้ภายในวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยอวัยวะส่วนสมองและหัวใจของน้องเมย์เนี่ย

ในส่วนตรงนี้เนี่ยหลังจากถ้ามีทางกองทัพเนี่ยได้ชี้แจงกับญาติไปแล้ว
หากญาติก็ยังไม่เชื่อและยังจะทวงความยุติธรรมและระบบกิตติศักดิ์ให้กับน้องเมย์อีกเนี่ย
ทางกองทัพจะทำยังไงครับ
ถ้าหากว่าไม่ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้เป็นคนรักไม่ได้เป็นคนเก็บรักษา
ทัพไม่ได้เป็นทางกองบัญชาการกองทัพไทยไม่ได้เป็นคนเก็บรักษานะครับ
เพราะฉะนั้นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะต้องไปไป ไป ลักษณะเหมือนกับการ
ทางการตรวจสอบกันกับทางศูนย์อำนวยการแพทย์ของพระมงกุฎเองนะครับ
ว่ากระบวนการเก็บรักษาหรือการการดำเนินการอย่างไร
ซึ่งอาจจะเป็นการแต่งตั้งแพทย์ในส่วนที่สามมาดำเนินการในส่วนของทางการแพทย์

ไม่ไม่เกี่ยวกับทางกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วครับ

ณวันที่สิบแปดหากญาติของน้องเมย์มา
แล้วท่านอธิบายเหมือนที่ท่านอธิบายวันนี้ทั้งหมดเนี่ย
แล้วทางครอบครัวของน้องเมย์เนี่ย
ยังไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
จะเกิดจากการถูกเชื่อว่าอาจจะถูกทำร้ายนะครับ
ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยทางกองทัพเนี่ยจะทำยังไงต่อไปครับ
ก็ความเชื่อความเชื่อ
มันก็ไม่สามารถที่จะ ห้ามกันได้นะครับ
เมื่อเมื่อไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ครับ
แต่เรียนว่าการพิสูจน์นั้นไม่ใช่เป็นหน้าที่ของ
ของทางกองบัญชาการกองทัพไทย
หน้าที่ในการพิสูจน์เป็นในทางหลักการแพทย์

หรือจะโดยศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎ

ก็เป็นเรื่องที่ทางการวินิจฉัยทางการแพทย์

ทางทางเราไม่จะไม่ก้าวล่วงครับ

ส่วนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ที่ทั้งทำตำรวจวินัยด้วยครับ
ไม่มีครับ มีแต่เพียงจำกัดเอาไว้ว่าห้ามทำเกินเท่าไหร่
เพราะว่าทันทีที่พบว่านักเรียนท่านใดนักเรียนคนใดกระทำความผิด

จะไม่มีกำหนดว่าวันนี้เป็นวันปลอดโทษทำอะไรก็ได้
จะไม่มีครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งทุกวันถ้าหากว่า วันหนึ่ง ทำสามครั้ง
ทำความผิดสามครั้งก็ต้องถูกสั่งลงโทษทั้งสามครั้งไม่มีการเว้นครับ

วันที่เสียคือวันที่สิบเจ็ดนะครับที่ผมเรียนไม่ให้ทราบไปแล้ว
เมื่อกี้ตามตามหลักฐานและพยานไม่พบว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดไปสั่งลงโทษ
หรือว่าทำร้ายร่างกายพระประพงศ์ครับ
ซึ่งเรามีใน สิบเจ็ด ลำดับเหตุการณ์
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ที่พระกระพงศ์ออกจาก ที่พักลงไปที่กองพัน
จนกระทั่งกลับมา ในสิบเจ็ดเหตุการณ์
กลับมาจนถึงวันเวลาที่ส่งออกไป ที่โรงพยาบาล
โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเวลา สิบหก หนึ่งหนึ่ง

แล้วมีหลักฐานทางด้านวีดีโอและคำให้การสอดคล้องกัน
ประมาณ สิบห้า สิบห้า สิบห้า เหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งวันเกือบทั้งวันเนี่ย
พระกระพงศ์จะเดินอยู่ในในบริเวณกองแพทย์ตลอดเวลาครับ

แต่ถามจากการที่สอบถามข้อมูลจากแพทย์
เท่าที่ผมไปค้นดูก็ในในหลายถ้าถ้าท่านไปค้นในในอินเทอร์เน็ตก็
ก็อาจจะมีข้อมูลตรงนี้จะให้เป็นข้อมูลได้ครับ
แต่พบว่าหลายเว็บไซต์เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิด
สำหรับผมเนี่ยผมเป็นนักบิน ก็ถูกสอนมาตั้งแต่เป็นนักบินเด็กๆ
กลับสู่ระดับปกติแล้วก็จะรู้สึกตัว
แต่ที่เสียชีวิตก็คือถ้าเป็นนักบินก็คือถ้าเกิดก็คือไม่มีการบังคับเครื่องบินก็ตกลงมากระแทกพื้นตาย

เกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
จากการตรวจของทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ การสอบปากคำรุ่นพี่หรือว่ากลุ่มคนกลุ่มใดเลยใช่ไหมคะเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายอะค่ะ การทำร้าย

เพราะว่าทางคณะกรรมการเองก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่า
ที่จะมีการเชิญทางครอบครัวมาชี้แจง
ผลการสอบสวนในวันที่สิบแปดธันวาคมนี้ทางครอบครัวจะเดินทางมาหรือไม่ค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ครับขอบคุณคุณจริยานะครับโดยสรุปภาพรวมที่เราฟังแถลงเมื่อสักครู่
ท่านก็บอกว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แต่ว่าเรื่องของการถูกซ่อมหรือว่าทำลงวินัย
ก็มีการไปสอบปากคำนักเรียนแล้วก็ไม่ได้พบพิรุธแบบนั้น
คือตอนนี้ผลออกมาสองทาง
คือทางฝั่งครอบครัวเป็นผลอีกแบบนึง
ทางฝั่งของที่เพิ่งแถลงไปของทางกองทัพก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อแล้วก็รวมถึงรอดูวันจันทร์ที่จะถึงนี้ด้วย

อย่างเป็นทางการของคณะกรรมการตรวจสอบจากกองทัพนี่แหละ

เรื่องนี้จะไปในทิศทางไหน
ถูกต้องแล้วมาดูความเคลื่อนไหวของทางด้านของพ่อแม่

จะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ